แล้วก็คงความเป็นธรรมชาติอยู่เยอะมากเลยทีเดียวครับ
ถูกต้องค่ะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับเลขาธิการมูลนิธิไทยรัฐนะคะ พร้อมด้วยคณะค่ะ
นำทีมตรวจพื้นที่ก่อสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาสามบ้านหนองผู้เฒ่าจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ขออภัยค่ะโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยสามบ้านหนองผู้เท่าจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
พร้อมเดินหน้าสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาอีกทั้งหมด สิบ โรงเรียนนะคะ
เพื่อร่วมฉลองครบ หนึ่งร้อย ปีชาตการนายกำพลวัชรพลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
นายวิเชนโภชนุกูลเลขาธิการมูลนิธิไทยรัฐและคณะนะคะ
ลงพื้นที่โรงเรียนบ้านหนองผู้เท่าอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี
เพื่อร่วมหารือกับคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้เกี่ยวข้อง
หลังโรงเรียนบ้านหนองผู้เท่า สมัครเข้าโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพื่อชุมชนค่ะ
โดยจะใช้ชื่อว่าโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยสาม บ้านหนองผู้เฒ่านะคะ
จากนั้นค่ะคณะทั้งหมดจึงร่วมกันตรวจดูสถานที่ก่อสร้างอาคารหลังใหม่สองชั้น
ห้องเรียนนะคะที่ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจะจัดงบประมาณสร้างให้ค่ะ
โดยหากอาคารแล้วเสร็จนะคะก็จะเข้าสู่ความร่วมมือ
ในการพัฒนาบุคลากรและนักเรียนต่อไป
และในวันเปิดอาคารนะคะทางมูลนิธิไทยรัฐจะมอบเงินจำนวน สองแสน บาท
ให้เป็นกองทุนในการก่อตั้งมูลนิธิโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยสามบ้านน้องผู้เฒ่าอีกด้วยค่ะ
สำหรับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพื่อชุมชนนะคะจะทยอยดำเนินการก่อสร้างเพิ่ม
จนครบ สิบ โรงเรียนภายในปี สองพัน
ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
โดยใช้งบประมาณไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านบาท

จะทำหน้าที่อุปการะโรงเรียนทั้งหมดสิบโรง
ให้มีคุณภาพและมาตรฐานต่อไปด้วยค่ะ
ซึ่งคุณกัมพลวัชรพลเป็นผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

พิมพ์ไทยรัฐอยู่ได้ด้วยศรัทธาของประชาชน เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องตอบแทนสังคมด้วย นะคะนั่น ก็คือการสร้างโรงเรียนไทยรัฐ วิทยานั่นเอง ซึ่ง ปัจจุบันนี้ตอนนี้ที่ยังไม่สร้าง สิบ โรงเรียนเพิ่มเติมเนี่ย ครับ อืมส่วน เด็ก ๆใช่ค่ะ
มีด้วยกัน หนึ่งร้อยหนึ่ง โรงเรียนนะคะ
โรงเรียนเนี่ยคือโรงเรียนที่ไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อย

แล้วในอนาคตก็มีแผนที่จะก่อสร้างเพิ่มอีกสิบโรงเรียนด้วยกันค่ะ